ต่อกันที่เรื่องของเอมมี่แอมมาเรียเนี่ยนะคะ
ก็คุณพ่อหลังจากที่ทราบข่าวก็รีบเดินทางมาจากเนเทอร์แลนด์
ส่วนเมื่อเช้าค่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็เข้าไปเยี่ยมลูกสาว
รวมถึงผู้สื่อข่าวก็สอบถามด้วยนะคะ
แต่ก็เปิดเผยสั้นค่ะบอกว่าเรื่องนี้ขอให้ทนายความ
เป็นเรื่องของทนายความในการจัดการเรื่องเกี่ยวกับคดีต่างนะคะ
ดังนั้นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันนะคะ
กับผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่ตอนนี้
ติดตามได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสถานีตำรวจนครบาลสายไหมเชิญค่ะ
และจนถึงขณะนี้อดีตดาราสาวยังไม่ถูกส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมินบุรีนะครับ
เพราะกระบวนการสอบปากคำนั้นยังไม่แล้วเสร็จ
ขณะที่ตำรวจนั้นจะเร่งสอบปากคำและสรุปสำนวน
ส่งตัวไปฝากขังช่วงบ่ายของวันนี้ครับ
นางสาวไอเมเรียจาคอปและนายปุญญวัฒน์ฮิรันเตชะ
ยังคงถูกควบคุมตัวไว้ที่ห้องคุมขังภายในสถานีตำรวจนครบานสายไหม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนจะต้องถูกส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรี
ตั้งแต่ช่วงเวลาเก้านาฬิกาของวันนี้
แต่ปรากฏว่ากระบวนการสอบปากคำของทั้งสองคนยังไม่แล้วเสร็จ
เนื่องจากวานี้ทั้งสองคนปรึกษากับทนายความ
ได้ให้การปฏิเสธเกี่ยวกับการครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย
ทำให้พนักงานสอบสวนต้องสอบปากคำในรายละเอียดอื่นให้ครบถ้วน

พนักงานสอบสวนแยกกันสอบปากคำทั้งสองคน
โดยวานนี้เอมี่ถูกนำตัวมาสอบปากคำเป็นคนแรก
และเสร็จสิ้นไปช่วงกลางดึกที่ผ่านมา

ตำรวจจะเบิกตัวนายปุญญวัตรออกมาสอบปากคำต่อ
โดยทั้งสองคนมีทนายความส่วนตัวร่วมกันสอบปากคำ

นายปัญญวัฒน์ปฏิเสธว่ายาเสพติดและอุปกรณ์ที่พบไม่ใช่ของตัวเอง
ตามที่นางสาวเอมี่กล่าวหาและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ทำให้ตำรวจต้องเร่งสอบปากคำในรายละเอียดทั้งหมดครับ
ซึ่งสอดคล้องกับนายชัยวัดเดชปฐุม

ลูกความของตัวเองนั้นปฏิเสธว่าของกลางที่ตรวจพบไม่ใช่ของตัวเอง
และไม่ได้เป็นการโยนให้กับผู้ต้องหารายอื่น
รวมทั้งไม่เคยให้การนะคะว่าเป็นผู้ครอบครองหรือจำหน่าย
แต่บันทึกการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่จะเป็นอย่างไรนั้น

และมั่นใจนะครับว่าการต่อสู้ทางกฎหมาย
โดยหลังจากนี้จะมีการหารือร่วมกับทีมทนายความของนายเอมี่ด้วย
เพื่อให้การต่อสู้คดีเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
และจะไม่ยื่นหลักทรัพย์ในการขอปล่อยตัวชั่วคราว
เพราะของกลางนั้นมีมากกว่าที่กฎหมายกำหนด

เดินทางมาพร้อมกับอาหารและสิ่งของเข้าเยี่ยมลูกสาว
ก่อนเข้าไปพูดคุยกันนานกว่ายี่สิบนาทีและเดินทางกลับไป
โดยแม่หลังจากเข้าเยี่ยมเสร็จและระหว่างเดินทางไปขึ้นรถนะครับ
ผู้สื่อข่าวพยายามพูดคุยด้วยถึงเรื่องของเอมี่
โดยแม่นั้นได้ร้องไห้ออกมาและขอตัวกลับ

ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนบุตรสาวได้เรียกร้องสิ่งใดเพิ่มเติมหรือไม่นั้น
นางรำดวนไม่ตอบคำถามนี้นะครับ
ก่อนขึ้นรถยนต์ส่วนตัวเดินทางออกจากสถานีตำรวจนครบานสายไหมทันที

ภายหลังจากพ่อและแม่เดินทางกลับนั้น
ตัวเองและแฟนนุ่มได้เข้าพูดคุยกับทนายความ
โดยเอมี่นั้นได้ร้องไห้ตลอดเวลานะครับ
โดยมีแฟนหนุ่มคอยลูบหัวและปลอบอย่างใกล้ชิด
ซึ่งวันนี้ตำรวจได้นำทั้งสองคนเข้ามาคุมขังในห้องเดียวกัน
เพื่อให้ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของคดี
ก่อนจะแยกตัวแฟนนุ่มออกมาสอบปากคำ
และเร่งสรุปสำนวนเพื่อไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมินบุรี

ตัวของผู้ต้องหาทั้งสองคนนั้นจะให้การปฏิเสธ
ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด

แต่ตำรวจบอกนะครับว่าของกลางที่พบที่บ้านนั้น
ไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
และทั้งสองคนนั้นจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ทั้งหมดนี้นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสถานีตำรวจนครบานสายไหมครับ